ตั้งแต่ช่วงกลางคืนมาจนถึงช่วงเช้านะครับ
เฉพาะที่อำเภอยะริงจังหวัดปัตตานีที่เดียว
มีเหตุระเบิดเกิดขึ้นถึง แปด จุดนะครับ
ทำให้มีผู้เสียชีวิตไป หนึ่ง คนบาดเจ็บ สิบสอง คน
ซึ่งรวมถึงเจ้าหน้าที่เก็บกู้ระเบิดที่เหยียบกับระเบิดที่คนร้ายวางเอาไว้ด้วย
ขณะที่แม่ทัพน้อยที่สี่ได้สั่งการ
ให้เจ้าหน้าที่เร่งไล่ล่าตัวคนร้ายที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็ว

ร่องรอยความเสียหายที่เกิดขึ้นจากแรงระเบิด

ชิ้นส่วนหลังคาบ้านประตูและผนังร้านขายของชำ
กระจัดกระจายไปทั่วบริเวณ
บนถนนหน้าวังเขตเทศบาลตำบลยะริง
อำเภอยะริงจังหวัดปัตตานี
นอกจากนี้ยังพบหลุมระเบิดกว้าง สี่สิบ เซนติเมตร
พร้อมชิ้นส่วนระเบิดกระจายไปทั่วบริเวณ
ส่งผลให้เจ้าหน้าที่บาดเจ็บทั้งหมด ห้า นาย
และในช่วงเช้าขณะที่ประชาชนยังคงหวาดกลัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คนร้ายก็ยังคงลอบวางระเบิดซ้ำ
เป็นเหตุให้นายนิดปลอดเพชรอายุ หกสิบเจ็ด ปีเสียชีวิตทันที
ขณะเดียวกันคนร้ายยังวางวัตถุต้องสงสัย
ภายในร้านขายข้าวยำบริเวณถนนรามโกมุท
ตำบลยามูอำเภอยะริง
เมื่อเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบพบเพียงกล่องเหล็ก
ที่วางในถังหวังลวงเจ้าหน้าที่เพื่อสร้างความวุ่นวาย
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้
หลังการตรวจสอบพบว่ามีเหตุระเบิดเกิดขึ้นใน แปด จุด
จำนวน สิบ ลูก กู้ได้ หนึ่ง ลูก มีผู้บาดเจ็บเป็นตำรวจ สิบเอ็ด นาย
ชาวบ้านเสียชีวิตหนึ่งคนบาดเจ็บหนึ่งคน
ขณะที่พลโทเรืองศักดิ์สุวรรณาคะแม่ทัพน้อยที่สี่
เดินทางตรวจสอบในพื้นที่พร้อมเรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เพื่อวางมาตรการปรับแผนการปฏิบัติงาน
ตามแนวทางของแม่ทัพภาคที่สี่
โดยเน้นย้ำให้กำลังพลทุกหน่วยเพิ่มความระมัดระวังในการปฏิบัติงาน
ให้อยู่ในแผนการปฏิบัติตามแผนการเผชิญเหตุ
เพื่อลดความเสี่ยงและความสูญเสียของกำลังพล
ส่วนความคืบหน้าการไล่ล่ากลุ่มก่อเหตุ
เบื้องต้นพบว่าคนร้ายเป็นกลุ่มวัยรุ่นมากกว่า ยี่สิบ คน
ล่าสุดชุดสืบสวนได้รวบรวมพยานหลักฐานและวัตถุพยานไปตรวจสอบ
คาดว่าจะรู้ตัวคนร้ายในไม่ช้า
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน